คราวนี้ค่ะมาดูพี่เปิ้ลนาคอนดีกว่า
ต้องบอกว่ารถที่ดีคือรถใหม่รถป้ายแดงค่ะ
จวดไปเลยค่ะอย่างพี่เปิ้ลนาคอนนะคะลูกเยอะนะใช่ไหมคะ
จะไปไหนทั้งหมดบ้านก็เลยโอ้โหซื้อรถคันใหม่ไปเลยค่ะ
ใช้คำว่าขนกันไปเลยจ้า
แน่นอนค่ะถอยรถใหม่มาโอ้โหป้ายแดงแจงแวงค่ะ
เลขทะเบียนป้ายแดงแบบนี้นะคะเราก็ต้องรีบส่องเลยค่ะ
นั่นก็คือออ่างศูนย์ศูนย์เห็นไหมสองเจ็ดเจ็ดสองเห็นไหมล่ะ
เจ็ดอีกแล้ว เจ็ดสอง เห็นไหมล่ะลุกเลยอะ แอนโทเนียล่ะเออเจ็ดล่ะ เออออ่าง มันสอดคล้องกันอยู่นะแม่
ศูนย์สองเจ็ด กรุงเทพมหานครนะคะพี่เปิ้ลนาคอนไปรับด้วยตัวเองด้วยนะคะ ยิ้มแฉ่งหน้าบ
มันมองกันอยู่นะแม่เออออศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูน
ใครขอให้รวยทุกคน ใช่แล้วค่ะ